มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่าทางกู้ภัยสยามบุรีรำ
เขาไปพบเด็กชายคนหนึ่ง
แล้วเด็กชายคนนี้เหมือนเป็นเด็กที่สติไม่สมประกอบ
แล้วก็ขี่รถจักรยาน

มาจากโคราชมาถึงนางรองบุรีรำ
กิโลถ้าขับรถนะขับรถยนต์หนึ่งชั่วโมงสิบเก้านาที
แต่ทีนี้น้องคนนี้ปั่นรถจักรยานข้ามจังหวัดเลย
และทางกู้ภัยสยามบุรีรำเขาก็มาพบมาเจอน้อง
เขาเลยเอาเรื่องราวของน้องมาโพสต์ในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็แฮชแท็กน้าหนูหิวข้าวอันนี้หมายถึงเด็กพูดกับกู้ภัย
คำแรกเลยว่าหิวนะครับ แล้วก็แฮชแท็กช่วยตามหาญาติด้วยครับ
แฮชแท็กน้องสติไม่ดีไม่สมประกอบปั่นจักรยานมาทางเส้นทางนางรองบุรีรำ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุจึงประสานกู้ภัยสยามเข้าช่วยเหลือนำมาพักที่สำนักงาน
คำแรกที่น้องพูดคือหิวข้าวเราจึงหาข้าวหาน้ำให้น้องกิน
แท็กสอบถามแล้วสนทนากันไม่รู้เรื่อง
แฮชแท็กไม่พบเอกสารใดๆติดตัวใครรู้จักญาติหรือเคยเห็นน้องช่วยประสานมาที่กู้ภัยเทียนะครับ
ไปกว่าห้าชั่วโมงปรากฏว่ามีญาติของน้องโทรศัพท์ติดต่อมา
ขอให้ช่วยนำน้องไปส่งที่บ้านด้วยเพราะว่าน้องอยู่กันสองคนกับคุณย่า
คุณย่าไม่มีเงินเหมารถมารับ ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามบุรีรำก็ไม่รั้งรอแล้วฮะ
นำน้องเนี่ยส่งกลับบ้านทันทีเจ้าหน้าที่ขับรถไปกลับไปอีกแปดสิบกิโลคุณนะฮะ
แล้วก็ถามน้องโอ้โหปั่นมาได้ยังไงเนี่ย ปั่นมาไกลมากเลยนะครับ ไกลมาก
เราฟังช่วงที่มีการโทรศัพท์คุยกับคุณย่ากับกู้ภัยหน่อยฮะ
นี่แหละครับก็
เป็นช่วงที่คุยโทรศัพท์กันแล้วกู้ภัยก็ต้องร่ำลาน้องนะ
ทีนี้ครับน้องอยู่ที่ตำบลโนนรังอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
พอไปส่งถึงน้องก็โอ้โหได้รับการกอดจากคุณย่า
สู่อ้อมกอดของคุณย่านะครับน้องเนี่ยนะฮะ
คือพ่อแม่เลิกกันนะน้องก็อยู่กับคุณย่าสองคน
แล้วก็เหมือนสอบถามไปมาคือน้องก็ปั่นจักรยานไปเรื่อย
ไม่มีจุดหมายปลายทางเพื่ออะไรรู้ไหมคุณ
จะไปหางานทำช่วยคุณย่านะครับ
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เห็นว่าไม่ปลอดภัยแน่ปั่นมาไกลขนาดนี้
แล้วก็ไม่มีจุดหมายปลายทางอีกอย่างคือน้องสติไม่สมประกอบนะครับ
ครอบครัวของน้องก็คือคุณพ่อพอรู้ข่าวแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณกู้ภัยทุกคนขอบคุณคนที่ช่วยเหลือน้องทุกคนนะครับ
แล้วก็คุณพ่อก็บอกว่ามีเหตุผลจำเป็นเพราะว่าพ่อก็แยกกับแม่ของน้อง
แล้วก็ต้องหางานกันทำตอนนี้น้องก็ยังคงอยู่กับคุณย่าอยู่นะครับ
คุณย่าก็แก่แล้วทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ของจังหวัดเอง
ก็จะต้องเข้าไปดูแลครอบครัวนี้ด้วยนะฮะ